พริตตี้สาวเขาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายน่วมไปทั้งตัวนะคะ
ทั้งมีการเอาทีวีมาทุ่มใส่อะคุณโอ้โหแล้วก็ราดน้ำมันจะเผา
แถมยังขู่จะฆ่าแม่อีกก็เลยทนไม่ไหวไปแจ้งความแล้วนะคะ
ชาวเน็ตเนี่ยแห่ให้กำลังใจสาวพริตตี้คนนี้เพียบเลยค่ะ เรื่องราวนี้เปิดเผยโดยหญิงสาวรายหนึ่ง
ซึ่งเป็นพริตตี้ด้วยแล้วก็เป็นเน็ตไอดอลนะคะมีผู้ติดตามถึงกว่าหนึ่งแสนราย
เธอโพสต์ภาพของตัวเธอลงเฟซบุ๊กค่ะ
โดยพบว่าตามร่างกายเขียวช้ำไปทั้งตัวทั้งใบหน้าแขนขา
และก็บริเวณแผ่นหลังเหมือนกับไปโดนทุบตีอย่างหนัก
ระบุอย่างนี้นะคะบอกว่าเธอถูกอดีตแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกาย
ทั้งใช้มีดตีคีย์บอร์ดตีทุ่มทีวีใส่
แล้วยังเอาน้ำมันราดตัวจะจุดไฟอีก เคราะห์ดีที่ยังไม่ถึงกับจุดไฟเผาร่างเธอทั้งเป็นนะคะ
จากอาการบาดเจ็บและร่องรอยแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งรวมถึงขาชาครึ่งซีก
ก็ส่งผลทำให้เธอต้องยกเลิกงานจ้างเพื่อไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแพทย์รังสิตแทน
นอกจากนี้หญิงสาวผู้เสียหายยังบอกด้วยนะคะว่าเธอและครอบครัวถูกฝ่ายชายไประราน
ส่งข้อความข่มขู่ทั้งตัวเธอและแม่บอกว่าเดี๋ยวจะตามล่าเลย
และยังมีหลักฐานทุกอย่างที่สามารถจะเอาผิดได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นบาดแผลที่เห็น
ข้อความแชทและคลิปเสียงแต่ที่เธอออกมาโพสต์ให้สังคมได้รับรู้
เพราะอีกฝ่ายเขาบอกว่าเขาไม่กลัวใครหรอกนะคะเธอก็เลยอยากปกป้องตัวเอง
แล้วก็กลัวว่าคนผิดในที่สุดแล้วจะลอยนวลค่ะ หลังจากเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นใจเธอค่ะแล้วก็สนับสนุนบอกว่าไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยแหละ
ดีที่สุดเลยนะคะเพราะจากบาดแผลที่เห็นเข้าข่ายพยายามฆ่า
เจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้แจ้งความไว้แล้วค่ะเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างดำเนินการ
ส่วนตัวเธอเองอยู่ระหว่างรักษาอาการบาดเจ็บพร้อมทั้งยังขอบคุณทุกกำลังใจจากชาวเน็ต
ที่ได้แสดงความห่วงใยแล้วก็ช่วยกันแชร์ ไม่ปล่อยให้ชายคนนี้ลอยนวลนะคะ
จากการตรวจสอบเฟซบุ๊คของฝ่ายชายพบว่ามีการโพสต์ข้อความรุนแรงตอบโต้อีกฝ่าย
และยังได้โพสต์ภาพตัวเองหลังถูกชกจนตาบวมช้ำ
แต่ก็ยังระบุข้อความท้าทายนะคะเขียนว่า
ได้เดี๋ยวเจอกันกูชื่อปราบจำชื่อไว้
ก่อนที่ล่าสุดจะปิดเฟซบุ๊กไปแล้วหายไปแล้วค่ะ
เช่นเดียวกับในอินสตราแกรมที่มีการโพสต์ภาพระบุข้อความว่า
ไม่มีทางออกมีแต่ทางตัน

หลังจากนั้นบัญชีดังกล่าวมีการตั้งค่าจากสาธารณะ

ส่วนเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ระบุไว้ก่อนหน้านี้ก็พบว่า
ไม่สามารถติดต่อได้แล้วนะคะ
คือจริงทางออกมันมีแหละ
บางคนอาจจะพูดติดตลกว่าไม่มีทางออกก็ไปออกทางเข้า

แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเดินไปหาทางออกหรือเปล่า
แต่ที่แน่ทางออกไม่ใช่การใช้ความรุนแรงแน่นะคะ
ถูกต้องค่ะอยากให้มันเป็นหนึ่งในทางเลือกของเราเลยนะคะ